ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เนี่ยติดตามประเด็นในเรื่องของหลวงปู่แสงนะฮะ
เมื่อวานหมอปลาเนี่ยพาเจ้าหน้าที่ไปพาผู้เสียหายไปที่เขาส่งคลิปมาร้องเรียนบอกว่าหลวงปู่แสงเนี่ย
ตอนที่ไปกราบไปไหว้เนี่ยท่านมาแตะเนื้อต้องตัวศรีกาได้อย่างไร
แต่ตอนนี้กระแสตีกลับหลังจากที่หลายคนเนี่ยแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาออกมาบอกว่าหลวงปู่ท่านก็เหมือนกับ
โอ้โหปู่ย่าตายายคนเท่าคนแก่ที่บ้าน

เพราะท่านเป็นพระนักสายปฏิบัติเลย

แล้วปัจจุบันท่านก็อันไซเมอร์ทำไมลูกศิษย์ลูกหาไม่ดูแลให้ดี
ว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะที่บอกว่าเสียหายอะไรต่างนานาเนี่ยทำไมไม่ระวังตัวอะไรประมาณอย่างนั้น
แล้วท่านก็อาจจะไม่ทราบด้วยซ้ำว่าเอ๊ะเข้ามาผู้หญิงผู้ชายแบบไหนอะไรยังไง
วันนี้ทางฝั่งของหมอปลาเขาก็ชี้แจงของเขานะเดี๋ยวรอฟังนะฮะ
แต่มีผู้เสียหายอีกคนนึงเขาบอกเขาส่งคลิปมาให้หมอปลาเหมือนกัน
เขาก็เจอลักษณะแบบนั้นเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมช่วยกันดูนะฮะ ค่ะ
ว่ามันจะเป็นแบบที่คนที่เขาบอกว่าเขาเสียหายเนี่ยไปเจอมาหรือเปล่า
ภาพจะไกลหน่อยแต่ว่าตังค์ของหลวงปู่ท่านก็อยู่ตรงนั้น
เห็นไหมฮะเหมือนกับที่หญิงสาวที่เคยมาร้องเรียน
แล้วอีกคนนึงเขาเอาคลิปมาให้เมื่อวานที่เราดูไป
แต่ว่าอันนี้เป็นอีกคลิปนะฮะคลิปใหม่นะครับ
นี่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกเขาส่งมาให้หมอปลานะ
เคยไปกราบหลวงปู่แสงแล้วบอกว่าเนี่ยหลวงปู่แสงเนี่ยดึงตัวเข้าไปใกล้
แต่ถ้าฟังจากเสียงในคลิปเนี่ยจะได้ยินเสียงสาธุสาธุ
สาธุอย่างพร้อมเพลียงกันนะฮะอ่า
แล้วจะมีเสียงของหลวงปู่ที่ท่านใช้มือตีไปที่หลังของผู้หญิงคนนี้
เหมือนกับเป็นการตีให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บอะไรอย่างนี้หรือเปล่า

คือดูจากคลิปนี้แล้วเนี่ยพอย้อนไปเห็นลักษณะท่าทางของผู้หญิงเมื่อวานนี้ที่เขาบอก

บางทีแล้วการที่ท่านดึงเข้ามาใกล้มาตีหลังมาแตะตัว
มันเหมือนกับการให้พรเหมือนกับเวลาพระท่านจะมีไม้อะไรไว้เคาะตัวเคาะหัวตีหัวลูกศิษย์ลูกหาอะไรประมาณอย่างนั้นหรือเปล่า ค่ะ
แต่ปัจจุบันนี้ต้องก็อย่างที่ทราบหลวงปู่ท่านอายุเก้าสิบกว่าเกือบร้อยปีแล้ว
ท่านก็อันไซเมอร์ด้วยท่านอาจจะไม่ไม่ได้ทราบว่าเออสิ่งที่ท่านได้ไปแตะไปตัว ไปเจอไปเจอเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือเป็นสีกาหรือเป็นแบบไหนอะไรยังไงหรือเปล่า
ค่ะที่เราให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้ก่อนเลยเนี่ยก็เพราะว่ามันเป็นคลิปใหม่นะคะ
คือวันนี้หมอปลาก็ให้สัมภาษณ์ว่ามีผู้หญิงร้องเรียนผ่านทางหมอปลาหลายคนจริง
แต่คุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชมดูรายการเราตั้งแต่เมื่อวานคือมิ้วก็พยายามจะพูดตลอดเนาะว่าข่าวนี้มันไม่ใช่แค่ดูคลิปแล้วด่วนตัดสินใจ
เราจะต้องดูข้อมูลอย่างรอบด้านเพราะว่าท่านก็เป็นพระเกจิชื่อดังประวัติท่านไม่เคยมีอะไรเสื่อมเสียเลย
มันต้องถามต่อว่าทำไมท่านถึงสัมผัสศรีกาแบบนั้น
เราก็รู้กันอยู่แล้วว่าลูกศิษย์ลูกหาทุกคนยืนยัน
ว่าท่านป่วยเป็นอัลไซเมอร์ก็คือโรคสมองเสื่อม

ว่ารักษาอาการอัลไซเมอร์ของหลวงปู่ท่านจริง
คือถ้าจะบอกว่าท่านสัมผัสด้วยความรู้สึกทางเพศ
ศิษย์ลูกหาทุกคนออกมาปฏิเสธหมดเลยว่ามันเป็นไปไม่ได้
คนอายุเกือบร้อยปีอะค่ะแล้วปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาโดยตลอด
ดังนั้นถ้าจะตั้งต้นได้ว่าคือท่านป่วยนะคะ
ท่านเป็นอัลไซเมอร์จริงอะค่ะ มันต้องพุ่งเป้าไปประเด็นอื่นค่ะ
แล้ววันนี้คนพุ่งเป้าไปประเด็นอื่นที่เหมือนกัน
ก็คือประเด็นลูกศิษย์ลูกหาของท่านที่ทั้งเป็นพระทั้งเป็นคารวาส
คนที่ดูแลท่านนะคะทำไมถึงปล่อยให้ท่านรับกิจ
ศรัทธาจากญาติโยมอยู่แบบนี้
ทำไมไม่ปล่อยให้ท่านได้พักผ่อนได้เงียบสงบของท่าน

แล้วท่านก็อายุเยอะจริงท่านเดินไม่ไหวแล้วนะคะ

อันนี้คือภาพเมื่อวานที่ให้ย้อนดูอีกทีหนึ่ง
ทีนี้คุณผู้ชมอยากเปรียบเทียบให้ดูแบบนี้ค่ะ
เมื่อวานเราเล่าข่าวไปมันมีจังหวะที่หมอปลาเข้าไปใช่ไหมคะ
แล้วก็มีนักข่าวเข้าไปมีเจ้าหน้าที่เข้าไป
แล้วนี่ค่ะภาพนี้หลวงปู่ท่านก็โปรย

เมื่อวานนี้ที่เราเล่าไปเหมือนกับนักข่าวก็บอกว่าถ้าไล่ใช่ไหมพี่อุ๋ย
คือบางคนไปตีความว่าท่านไม่พอใจที่หมอปลามาตรวจสอบ
อะไรอย่างนี้ท่านก็เลยเอาวัตถุมงคลเนี่ยเครื่องใส่

ไม่ใช่ คือเนี่ยอะ
เวลาเวลาที่มีญาติโยมมากราบเนี่ยท่านจะให้อะไรเนี่ยท่านจะใช้วิธีอย่างนี้อยู่แล้ว ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะแต่ด้วยความที่นักข่าวอาจจะไม่ทราบ
หมอปลาอาจจะไม่ทราบก็เลยมองว่าอุ้ยการที่ท่านโยนแบบนี้คือไล่
เมื่อวานนี้ก็ต้องแบบเราก็พูดจริงว่าท่านไล่แหละ

แต่คุณผู้ชมลองดูคลิปเก่าของหลวงปู่แสงหน่อยได้ไหมคะ
เมื่อเจ็ดปีที่แล้วหลวงปู่โยนขนมลูกอมแบบเดียวกันเลย
คุณผู้ชมลองดูโยนให้ญาติโยมที่มาหา

ใช่ท่ายนเหมือนกันลักษณะเหมือนกัน
คือลูกศิษย์ลูกหาก็บอกว่าเป็นปกติค่ะ
หลวงปู่แสงท่านจะโยนแบบนี้
ท่านเป็นพระสายป่าไงสายกรรมฐานนะคะ
คือคลิปนี้เป็นคลิป สิบสาม ธันวาคมปี สองพัน
นี่ ทีมข่าวก็ถามไปที่คนโพสต์คลิปนะคะ
เขาก็บอกว่าตอนนั้นหลวงปู่แสงจำวัดอยู่ที่จังหวัดอำนาจริง
ทุกครั้งเวลาที่ลูกศิษย์มาหาก็จะนำสิ่งของมาถวายท่าน
ท่านก็จะรับไว้แล้วก็จะมีการแจกจ่ายสิ่งของให้ญาติโยมอะค่ะ
ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เป็นกิจวัตรท่านทำแบบนี้ทุกวัน

คนถึงขั้นตั้งข้อสังเกตว่าด้วยความที่ท่านป่วยเป็นอัลไซเมอร์
เป็นโรคสมองเสื่อมท่านทำเป็นกิจวัตรแบบนี้ทุกวัน

ใครมาหาก็โยนใครมาหาก็โยนให้อย่างนี้ค่ะ

หลวงปู่ท่านอาจจะไม่ทราบด้วยหรือเปล่าว่า
ที่หมอปลากับนักข่าวมาเนี่ยเขามากันเรื่องอะไร

ก็หยิบวัตถุมงคลจากถุงแล้วก็โยนให้ประมาณอย่างนั้น
อันนี้คือเราอยากจะให้ข้อมูลแบบ balance กันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
คืออาจปฏิเสธไม่ได้ว่า

ท่านสัมผัสแตะเนื้อต้องตัวในจุดที่ไม่เหมาะสม

หมอปลาก็ยืนยันว่ามีคนร้องเรียนไปเยอะจริง
แต่เราก็ให้คุณผู้ชมได้ดูอีกมุมหนึ่งแล้วคุณผู้ชมตัดสินใจเองนะคะ
คือถ้าเปรียบเทียบภาพที่หลวงปู่ท่านโยนเหรียญนะคะที่เป็นรูปของท่านเองนะคะ

กับสิ่งที่ท่านทำเป็นกิจวัตรให้กับลูกศิษย์ลูกหามาหลายปีเนี่ย
ก็อาจจะทำให้เราคิดได้ว่าคือท่านทำเป็นกิจวัตรจริง
แล้วท่านป่วยจริงท่านก็ไม่รู้หรอกใครมาหา
ท่านก็ให้วัตถุมงคลในลักษณะการโยนแบบนี้เป็นประจำนะคะ
มันมาถามมันเรื่องหลวงปู่นั่นแหละผม มันมันมันเกี่ยวของกันเลย ไม่ได้นานกันหลวงปู่ก็นอนเอ็นแล้ว ทำอะไรก็รีบ คลิปอยู่ไหนคลิปอยู่ไหน คือต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะคะว่าได้ยินเสียงหลวงปู่บอกว่าไปไป
ไป ใช่ค่ะอันนี้เราก็ต้องบอกคุณผู้ชมตรงๆว่า อ่าเมื่อวานใช่ไหม
เราอะเล่าไปดิฉันอะเล่าไปเองว่าถ้าไล่
เพราะว่านักข่าวที่ลงพื้นที่ก็บอกว่าเนี่ยท่านไล่ท่านไล่หมอปลา
ก็อย่างที่ทราบคือนักข่าวเองหรือว่า
เราเองที่เราไม่เคยไปกราบไปไหว้ท่านเรา

เราก็ไม่ไม่เคยทราบว่าเวลาที่ท่านเจอญาติโยมท่านจะใช้คำพูด
หรือว่าใช้วิธีการแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
ค่ะดังนั้นก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกับที่พี่อุ๋ยพูดไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
คือท่านอาจจะไม่ทราบด้วยซ้ำว่าที่หมอปลาไปที่นักข่าวไป
ที่เจ้าหน้าที่ไปไปด้วยเรื่องอะไร
เห็นมีคนไปหาท่านก็เข้าใจว่าท่านก็ต้องปฏิบัติเหมือนที่ท่านเคยทำ
ก็คือแจกจ่ายวัตถุมงคลท่านก็โยนให้โยนให้อะไรแบบนี้ค่ะ ครับ
คือทีนี้ค่ะด้วยอายุของท่านเนี่ยเก้าสิบหกปี
อายุเยอะนะคะแล้วท่านก็หลงลืมป่วยด้วยโรคอัลไซเมอร์
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ไปหาคลิปเก่าหลายคลิปนะคะ
ได้คลิปเก่ามาหลายคลิป ทุกครั้งที่ลูกศิษย์ลูกหามาหาท่าน ครับ
ท่านก็จะทำลักษณะแบบนี้เป็นประจำแต่มันจะมีประเด็นนึง
ที่มีการไปเทียบเคียงกับการสัมผัสร่างกายของศรีกา
คือเวลาคนมาขอพรในแต่ก่อนท่านจะใช้ไม้คล้ายกับไม้ขนไก่
ไปแตะอย่างนี้ค่ะอย่างนี้ค่ะนี่ก็คือผู้หญิงนะนี่ก็คือศรีกานะคะ
แต่ท่านไม่ใช่ใช้มือสัมผัสท่านก็จะใช้ไม้แบบนี้
สัมผัสแตะเคาะหัวเหมือนเป็นการให้พร
ครับ แบสองมือรับครับ
นี่นะคะครับนี่ก็คือภาพในอดีต
ดังนั้นหลายคนก็เลยบอกว่าให้ลองไปดูภาพในอดีตของท่านสิ
ท่านก็ใช้เหมือนกับไม้ขนไก่แต่ว่าไอ้คลิปที่ผู้หญิงเขาบอกว่าเขาเสียหายอะ
ท่านไม่ได้ใช้ไม้ท่านใช้มือ
มันก็อาจจะทำให้รู้สึกว่าอุ้ยไปสัมผัสศรีกา

ทีนี้เรื่องของอาการป่วยเมื่อวานเราก็พูดไปนะคะ
เพราะเมื่อวานยังไม่ได้มีการยืนยันจากคุณหมอ

เราก็พูดแบบปลายเปิดเอาไว้ว่า
ถ้าท่านป่วยจริงเป็นอัลไซเมอร์จริงน่าเห็นใจท่านมาก
ก็จะต้องพุ่งเป้าไปที่คนดูแลท่าน

เพราะเมื่อวานตอนที่นักข่าวไปเยอะแล้วหมอปลาถามเนี่ย
พระเลขาพระอุปถากที่อยู่ใกล้ท่านเนี่ยเป็นคนบอกเอง

ไปบอกเรื่องที่หลวงปู่ท่านเป็นอรหันต์ใช่ไหม
ปัสสาวะอุจจาระแล้วไปเอาปัสสาวะมาดื่มโช
ก็เลยอย่างที่บอกคือเมื่อวานพยายามจะสอดแทรกอยู่ตลอดว่า
อยากจะให้พุ่งเป้าไปที่คนดูแลท่านมากกว่าด้วยซ
อันนี้ฉันพูดตรงเลยอยากจะให้พุ่งเป้าไปที่คนดูแลท่านมากกว่า

ว่านี่เขาเอาปัสสาวะหรือเอาแพมเพิร์ตที่ติดอุจจาระของหลวงปู่
ไปกินกันแล้วไปทำเป็นพระธาตุอะไรอย่างนั้น

เมื่อวานที่ขณะที่เรากำลังเล่าที่ลูกศิษย์ที่เป็นพระเนาะ
ดื่มปัสสาวะให้ดูอะดิฉันก็ยังพูดเลยว่า
หลวงปู่ท่านบอกให้ดื่มเหรอหลวงปู่ท่านเป็นคนบอกเหรอหรือว่าไปดื่มกันเอง
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะคือวันนี้มีคุณหมอนะคะ
ยืนยันว่าหลวงปู่ท่านป่วยจริงหลงลืมจริง
จำใครไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะพี่อุ๋ยอืมไม่รู้ตัวในสิ่งที่ทำลงไปด้วยซ้ำครับ
ลุกนั่งนอนเองไม่ได้ค่ะแค่ประคองธาตุขันได้ขนาดนี้คือเก่งมากแล้วนะคะ
คือตอนนั้นท่านยังไม่อยากให้พยาบาลมายุ่งกับท่านเลยที่เป็นผู้หญิงไม่ให้พยาบาลผู้หญิงมายุ่ง
ช่วงหลังท่านมีปัญหาทางสมองด้านความจำดังนั้นคุณหมอท่านเนี้ยก็ออกมาบอกว่า
คลิปทั้งหมดเนี่ย สามารถอธิบายได้ตามหลักวิทยาศาสตร์ว่าท่านป่วยเป็นโรคสมองเสื่อมค่ะ
ทีนี้ค่ะทั้งหมดทั้งมวลนะคะดิฉันก็พูดตรงๆเลยนะคะว่ามันต้องพุ่งเป้าไปที่คนดูแลท่าน
ว่าทำไมถึงปล่อยให้ท่านทำกิจของสงฆ์แบบนี้
คือในสำนักสงฆ์แห่งนี้มีป้ายติดประกาศชัดเจนมีกฎระเบียบห้าข้อเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูมีกฎระเบียบอะไรบ้าง
ขั้นตอนการเข้ากราบหลวงปู่ นี่ค่ะ ป้ายใหญ่เบ้อเร่อหนึ่งห้ามถ่ายรูปก่อนได้รับอนุญาต ครับ
ห้ามสุภาพสตรีเข้าใกล้หลวงปู่ สาม ต้องมีบุรุษผู้รู้ความอยู่ในขณะที่เข้ากราบ
เนื่องจากองค์หลวงปู่ชราภาพและมีโรคประจำตัวขอให้เว้นระยะห่างตามสุขอนามัย
หากต้องการรับของที่ระลึกให้รับแล้วถอยออกมา
ต้องแต่งกายสุภาพเรียบร้อยเคารพครูบาอาจารย์
อันนี้คือสิ่งที่เป็นกฎระเบียบที่ติดเอาไว้อยู่แล้วและท่านป่วยเป็นอัลไซเมอร์ท่านสมองเสื่อม
ดังนั้นคนที่ดูแลท่านแหละค่ะทำไมไม่ปฏิบัติตามนี้ล่ะคะ
คุณดูแลท่านทั้งพระทั้งคารวาสเลยขอพูดตรงแบบนี้เลยก็ไม่ควรจะปล่อยประละเลยอะค่ะ
คือในแง่ของผู้หญิงที่เขาบอกเขาไปเจอเหตุการณ์มาแล้วเขาถ่ายคลิปมาอะไรเนี่ย
แต่ว่าไม่ใช่คู่แม่ลูกนะก็เป็นอีกอีกสองคนนะนะก็จะเห็นว่าก็จะมีคนที่อยู่อีกเยอะแหละ
มันไม่ใช่การไปอยู่ในกุฏิกันแค่สองต่อสองใช่ไหม
ส่วนเรื่องของเอ๊ะทำไมถึงต้องให้เข้าไปใกล้แล้วท่านดึงตัวเข้ามาแล้วก็มาแตะมาตีอะไรเนี่ย
อันนี้ผมผมเชื่อว่าอย่างนี้นะคือด้วยอายุของหลวงปู่ท่านก็เกือบร้อยปีเนี่ย
ถ้าย้อนไปเมื่อหลายปีก่อนจะเห็นภาพเมื่อสักครู่นี้คือหลวงปู่เนี่ยหยิบเหมือนกับไม้ขนไก่ขึ้นมาแตะแตะ
ถ้านึกถึงหลวงพ่อคูณสมัยหลวงพระคูณท่านก็ใช้ไม้นะใช้ไม้เคาะ

แต่ในปัจจุบันเนี่ยผมเชื่อว่าเราอาจจะเห็นว่าไม้ขนไก่มันอาจจะไม่หนักเท่าไหร่
แต่ผมเชื่อว่าหลวงปู่ท่านอาจจะยกไม่ไหวแล้วก็ได้ด้วยซ้ำ
ลูกศิษย์เวลามีคนมากราบมาไหว้ก็เลยอาจจะแบบอ้าวเข้ามาใกล้
ดังนั้นเนี่ยไงก็ย้อนไปจุดเดิมไงพี่อุ๋ย

ลูกศิษย์คนที่ดูแลท่านปล่อยให้ท่านปฏิบัติแบบนี้อยู่ได้ยังไง
แล้วมีญาติโยมผู้หญิงมาเนี่ยก็รู้ว่าท่านเนี่ย
อาจจะยกไม้ ยกอะไรไม่ไหวแล้วเนี่ย ไม่ไหวแล้ว
ก็ไม่ต้องให้เข้าใกล้ใช้อย่างอื่น
จีวอนหาผ้าอะไรเป็นทางที่เหมือนกับเวลาที่เราจะ
ถวายของพระเวลาศรีกาถวายอะไรอย่างนั้นก็
ได้ทำไมถึงไม่ดูแลกันให้ดีประมาณอย่างนั้นคำถามมาเลย
คือประเด็นที่คนพูดถึงวันนี้พี่อุ๋ยก็คือพุ่งเป้าไปตรงนี้เลยอะ
เป็นเอกสารการเข้ารับการรักษาอาการอาภาษณ์ของหลวงปู่
เป็นโรคนี้จริงเป็นหลักฐานที่ญาติญาติหลวงปู่แสงเนี่ยเอามายืนยันนี่
เพราะฉะนั้นทางญาติญาติบอกว่าไม่เชื่อหรอกว่าหลวงปู่ท่านจะประพฤติตัวไม่เหมาะสม
ท่านเป็นพระสายปฏิบัติ
โอ้โหบวชมาตั้งแบบถ้านับอายุนี่เกือบร้อยปี
แต่พรรษาบวชเนี่ยเกือบแปดสิบพันศา

แล้วญาติของหลวงปู่แสงที่อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเนี่ย
ที่เราคุยด้วยนะฮะคุณทักษินานะครับเป็นหลานสาวหลวงปู่แสงนะครับ
บอกว่าตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เชื่อว่ามีการพยายามแสวงหาประโยชน์จากหลวงปู่ท่านหรือเปล่า
พยายามแสวงหาประโยชน์จากศรัทธาของญาติโยมที่มีต่อหลวงปู่แสงหรือเปล่า
พระอุปถากที่ดูแลหลวงปู่เนี่ยควรจะรอบครอบกว่านี้
เคร่งครัดในข้อปฏิบัติของหลวงปู่ให้มากกว่านี้
โดยเฉพาะการไปอนุญาตให้ผู้หญิงให้ศรีกาเนี่ยเข้าไปใกล้ชิดหลวงปู่ได้ยังไง
ส่วนเรื่องของหมอปลามือปราบสัมภเวสีที่เมื่อวานนี้ไปที่สำนักสงฆ์ของหลวงปู่
แล้วจะไปโอ้โหไป จับผิดไปแฉไปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยญาติหลวงปู่แสงบอกว่า
ทำไมไม่ศึกษาตรวจสอบประวัติของหลวงปู่ท่านให้ดีก่อน
ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ชั้นผู้ใหญ่
ขณะเดียวกันการนำเสนอข่าวสารต่างๆออกไปเนี่ยก็อยากให้ตรวจสอบข้อมูลให้รอบด้านก่อน รู้สึกตกใจ พระผู้มีศีลเหมือนเราไปจาบจ้วงใช้คำพูดไม่เหมาะสมด้วยนะเมื่อวานน่ะ พี่ดูอยู่โอ้แบบนักข่าวบางคนก็ยืน แบบ ไม่ไม่คารวะไม่นั่นเลยไม่นอบน้อมกับพระผู้ใหญ่เลย เพื่อนเป็น
ถ้ามีศีลน่ะไม่ใช่ไม่มี แต่เหตุการณ์ที่เกิดเกิดขึ้นคือ พี่ในมุมมองพี่ไม่ได้โทษหลวงปู่นะ
พี่พี่โทษ ไอ้การจัดการในวัดที่ที่มันไม่เหมาะสมมันมันควรจะมี
มันควรจะมีมาตรการที่ดีกว่านี้
ไม่ใช่ว่าพระผู้ใหญ่ที่มีอาภาษณ์ใช่ไหมเพื่อนก็ชะลาภาพแล้ว
จะให้ใครเข้าไปหาก็ได้ แล้วผู้หญิงที่ไป โอ้ยเนาะเขาก็ มันไม่เหมาะสมอะ
ใช่ไหมขนาดลูกหลานยังไม่กล้าขึ้นไปตรงนั้นเลยใช่ไหมชมพู่
ชมพู่เคยไปตรงนั้นเคยขึ้นไปนั่งไหม
เนี่ยลูกหลานไปประจำเขาก็ยังไม่
หลวงปู่จะมานั่งอยู่ตรงนั้นก็คือก็คือลูกศิษย์ หามเพื่อนออกมา
ใช่ไหมเพราะเพิ่นเดินไม่ได้มานานมากแล้ว
นี่ฮะญาติญาติบอกตังค์ตรงนั้นเนี่ย
คือลูกหลานที่เป็นผู้หญิงยังไม่กล้าขึ้นเลย

ลูกศิษย์หรือว่าพระที่ดูแลหลวงปู่ไปให้โยมผู้หญิง
ขึ้นไปหาหลวงปู่ใกล้ได้ยังไง

ค่ะ แต่ว่าทีนี้ค่ะปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
สังคมก็แสดงความคิดเห็นแบ่งออกเป็นสองฝากนะคะ
คือฝ่ายหนึ่งก็เชื่อว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นจริง
เพราะมันมีหลักฐานจากคลิปภาพที่ได้มีการนำเสนอผ่านสื่อไป
หลายคนก็สงสัยว่า
ก็มันก็ถือว่าความผิดสำเร็จแล้วหรือเปล่า
เพราะว่าท่านก็สัมผัสแตะเนื้อต้องตัวศรีกาจริง

แต่อีกมุมหนึ่งก็คือลูกศิษย์ลูกหาก็ออกมายืนยันว่าหลวงปู่ท่านป่วยเป็นอัลไซเมอร์
แล้วเป็นอัลไซเมอร์รุนแรงถึงขั้นความจำเลอะเลือนช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ตามความชรา
ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าทำอะไรลงไป
ศิษย์ลูกหาของหลวงปู่แสงและชาวโซเชียล
ไม่เห็นด้วยกับการกระทำหมอปลาก็เยอะค่ะ
คือมีการออกมาตั้งคำถามหลายอย่างเลยนะคะ
มันมีประเด็นนึงคุณผู้ชมที่โลกโซเชียลออกมาตั้งคำถาม

ไอ้คลิปต่างที่ถูกนำเสนอผ่านสื่อเนี่ย
หมอปลามีส่วนร่วมในการจัดฉากหรือไม่เขาตั้งคำถามไว้แบบนี้
เพราะเหมือนจงใจเอามือถือไปถ่ายคลิป
จงใจตั้งกล้องเอาไว้เพื่อที่จะถ่ายภาพ
มีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งตั้งคำถามว่า
พระอายุเกือบร้อยปีจะมีสติสัมปัชญะขนาดนั้นเลยหรือ
คนมีสตินี่สิน่าสงสัย
ทำไมไม่ดูแลรักษาพระอายุมากให้ดี

ก็มีข้อความบอกว่าหลวงปู่ชราภาพมาก
หลงลืมป่วยอัลไซเมอร์เดินไม่ได้

ก่อนไปหมอปลาเช็คดีแล้วใช่ไหม

แต่เคสนี้ไม่เห็นด้วยจริง

แล้วพระพี่เลี้ยงทำไมไม่ดูแล
ปล่อยให้ศรีกาขึ้นไปขนาดนั้นทำไม
ทำไมพระที่ดูแลไม่ห้ามล่ะ

เรื่องของมุมกล้องในการถ่ายคลิป

แต่ละคลิปที่ออกมาพี่อุ๋ยคือมันมีหลายคลิปใช่ไหม

ตั้งใจวางกล้องตั้งกล้องถ่ายคลิปหรือเปล่า
มีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายนึงค่ะบอกว่า

ลูกศิษย์รู้ว่าสติท่านไม่ครบ

นี่ไม่ห้ามไม่ปราม
อีกคนบอกว่าถ้าเราอายุเกือบร้อยแบบนี้
สายตาเราจะแยกออกไหมอะ
ว่าใครที่มาไหว้เราเราจะจำได้ไหม

อายุเจ็ดสิบห้ายังลืมเลยหลงลืมหูตาไม่ค่อยดี
อันนี้เรานำข้อความในโลกโซเชียลมาเล่าให้ฟังนะคะ
ว่าหลากหลายความคิดเห็นในลักษณะแบบนี้
ส่วนเพจข่าวสารงานพระพุทธศาสนาได้โพสต์ข้อความ
ตั้งข้อสงสัยเอาไว้หลายประเด็นค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ทำไมต้องถ่ายคลิปตั้งแต่ตอนไปหาหลวงปู่มีเจตนาอะไร
ใครไปกราบพระแล้วตั้งใจไปถ่ายคลิปภาพกันอย่างนี้บ้าง
ผู้หญิงอีกคนบอกให้เข้าไปใกล้หลวงปู่อีก
ถ้าเกิดดูคลิปอาจจะได้ยินเสียงประโยคแบบนี้
คำถามคือเพื่ออะไร
ถ้าจะบอกว่าพระไม่ควรโดนตัวศรีกา แล้วศรีกาไปใกล้ท่าน
พื่ออะไรนี่ค่ะมีข้อสงสัยหลายอย่างนะคะ
ทีนี้ค่ะมีข้อสงสัยลักษณะที่ว่าจัดฉากไหมอะไรไหม
แต่ก็ต้องบอกว่าเป็นเพียงความคิดเห็นของคนในโลกโซเชียลนะคะ
ดาวแปดแฉกโพสต์คลิป
อาจารย์วิทย์คนพุทธกรรมการสมาคมคนยะโสธรเป็นลูกศิษย์หลวงปู่แสง
เขาเชื่อว่ามีการจัดฉากค่ะเขาเชื่อแบบนั้นเลยเขาฟันทงเลยว่าจัดฉาก
ท้าให้ผู้หญิงที่อยู่ในคลิปออกมาพูดความจริง
แล้วก็จะเดินหน้าต่อสู้เพื่อปกป้องหลวงปู่แสงอย่างเต็มที่
เดี๋ยวลองฟังเสียงลูกศิษย์ของหลวงปู่แสงที่ออกมาตอบโต้หมอปลานะคะ
ดูคลิปเสร็จคลิปที่หมอปลาลงนะครับผมว่าตรงเนี้ยนะครับ
มันธรรมดามากเลยสำหรับพระ ยิ่งพระผู้ที่อายุขนาดหลวงปู่แล้วนะครับ
ซึ่งมีอาการหลงลืม สังเกตไหมครับดูคลิปได้เลยวันนี้ขนาด
ไม่จ่อเยอะแยะเลยหลวงหลวงปู่แทบไม่รู้เรื่องเลย
ครับมีคนคว่ำหัวหลวงปู่อยู่เลยนะครับหลวงปู่ท่านก็โยนโยน
โยนพระโยนเหรียญให้อยู่เหมือนเดิมนะครับ ท่านยังโยนให้อยู่เหมือนเดิม
โดยเจตนาท่านไม่มีอะไรอยู่แล้วในฐานะที่ผมเป็นพุทธมามกะ
ในฐานะที่ผมเป็นชาวพุทธเป็นลูกศิษย์ครูบาอาจารย์
ผมต้องตามเรื่องถึงที่สุดว่าคนที่เข้ามากุเรื่องเป็นใคร
พระมีเมตตาแต่ผมไม่มีเมตตาสำหรับคนกลุ่มนี้พระชั่วๆนะครับ
เราก็ไม่ได้ว่าถ้าคุณมีหลักฐานชัดเจนพระที่กลัวนะฮะ
ก็คือพระที่ทำความผิดตรงนั้นคุณก็ทำไป
แต่ไม่ใช่ไปทำแบบนี้กับพระผู้ผู้เป็นพระที่แบบ
อายุร้อยปีนะครับขึ้นไปชี้หน้าชี้อะไรอะไรยังไง
มึงบวชพระมาประมาณว่าบวชพระมายี่สิบหกปีมีแค่นี้เหรอทนาย
ซึ่งไปด้วยวันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเคยศึกษาธรรมะหรือเปล่านะครับ
หมอลักษณ์เนี่ยโพสต์บอกความจริงเกี่ยวกับหลวงปู่แสงที่ชาวพุทธรับเสพข่าวควรมีสติครับ
แล้วก็ได้เอาข้อมูลจาก เฟซบุ๊กของราชศรีจิตอาสาเนี่ยมาแชร์เกี่ยวกับประวัติของหลวงปู่แสงนะครับ
บอกว่าท่านเป็นพระกรรมฐานสายพระอาจารย์มั่น ขอกราบนมัสการและส่งกำลังใจให้หลวงปู่แสงพระอริยเจ้าที่บวชและเรียนธรรมออกธุดงค์กับอาจารย์มั่น
รวมถึงออกทุดงตั้งแต่หนุ่มจนเข้าวัยชราร่วมทุดงกับพระสายวิปัสสนามามากมาย
คืออาจารย์ลักษณ์เนี่ยบอกว่าปัจจุบันหลวงปู่แสงเนี่ยท่านอายุเกือบร้อยปีท่านป่วยอัลไซเมอร์และโรคประจำตัวคนแก่ชราภาพ
ใครไปกราบท่านก็ขอให้ท่านลูบหัวจับตัวอาศัยบารมีให้หายป่วยเจ็บท่านก็มีเมตตาที่ดวงจิตมิได้มีความกำหนัด
ไม่ได้มีกิเลสตัณหาเหมือนกับพวกมารศาสนาหิวแสงสร้างคอนเทนต์รายวัน คราวนี้แหละศิษย์หลวงปู่ทั้งคณะสงฆ์และฆราวาสที่เคยกราบไหว้ฟังธรรมปฏิบัติธรรมกับหลวงปู่มาอย่างยาวนานคงได้ลุกขึ้นมา
สายพ่อแม่ครูบาอาจารย์คณะสิทธิ์ทุกคนรู้ความจริงว่าอะไรเป็นอะไร
เราก็ไปถามอาจารย์ลักษณ์นะครับเกี่ยวกับที่โพสต์ในวันนี้นะครับ
คืออาจารย์ลักษณ์เนี่ยบอกว่า ต้อง ให้ทุกคนเนี่ยไปศึกษาหาข้อมูลก่อน
หลวงปู่แสงเนี่ยคือพระสายปฏิบัติตัวจริงใครที่อยู่ในแวดวงพระรู้จักกันดี
ความจริงถ้าจะเอาอายุจริงเนี่ยท่านน่าจะอายุเกือบร้อยปีน่าจะถึงเก้าสิบเก้าปี
การที่จะมีคนบุกไปแฉไปขุดไปคุยความจริงแล้วควรจะทำตามธรรมเนียมปฏิบัติของสงฆ์หรือเปล่า
ซึ่งผลมันอาจจะออกมาช้าไม่ทันใจแต่มันก็เป็นไปตามระบบระเบียบไม่ต้องปั่นป่วนกัน
ไม่ควรจะมาทำคอนเทนต์เพื่อเอายอดวิวยอดไลค์หรือว่าเรียกเรตติ้ง
หมอลักษณ์บอกว่าที่ออกมาพูดไม่ได้ต้องการโจมตีหมอปลานะครับแค่อยากให้ใช้สติกันหน่อย
เรื่องบางเรื่องมันก็เป็นเรื่องของสงฆ์ที่เขาต้องจัดการกันเองเหมือนเป็นเรื่องของครอบครัว
ก็จะต้องมีคนจัดการดูแลของเขาเอง
มันเป็นเรื่องที่มันมันเหมือนกับมันมันมันเหมือนกับตอนนี้ใช้ใช้สื่อไปจัดการอะไรก็ได้อะ

สุดท้ายของท่าน หลาย ๆ ท่านเห็นว่าสิทธิ์ยังดูแลไม่ดี แล้วใครจะไปดูแลท่านให้ดีได้ปัญหานี้โลกแตกครับ
ถ้าจะหาสิทธิ์ที่ปฏิบัติเหมาะสมไปดูแลท่านจะเป็นใคร
ผมเห็นมีแต่คนพูดเรื่องนี้เข้าใจครับ
แต่มันไม่ง่ายอย่างที่เราคิดกรรมวิบาก

นี่ในห้างประจักรชัยนะครับเจ้าของค่ายเพลงดังหายทองคำ
นี่ก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่แสงนะครับ
คือในห้างประจักรชัยเนี่ยบอกว่าตัวเองเป็นลูกศิษย์หลวงปู่แสง
เป็นคนยะโสธรบ้านเดียวกับหลวงปู่
ยืนยันว่าท่านเป็นพระสายปฏิบัติประพฤติดีประพฤติชอบมาโดยตลอด
ส่วนตัวเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นความตั้งใจในการจัดฉากทำลายชื่อเสียงหลวงปู่หรือเปล่า
อยากให้สังคมลองมองดูดีว่าการชี้นำของหมอปลาแบบนี้มันถูกต้องหรือไม่
คุณประจักรชัยบอกด้วยว่าจริงแล้ววันนี้เนี่ยความจริงจะไปกราบหลวงปู่นะฮะ
แต่ทางลูกศิษย์เนี่ยเกรงว่าจะมีกระแสดราม่าอะไรเพิ่มเติมอีกก็เลยขอเลื่อนเป็นพรุ่งนี้เช้า
คุณประจักรชัยยืนยันกับเรานะครับบอกว่าหลวงปู่แสงท่านอายุมากแล้วแล้วก็ป่วยอัลไซเมอร์จริง
ตนที่เป็นลูกหลานคนหนึ่งจะไม่ทนให้หลวงปู่แสงเนี่ยต้องโดนย่ำยีแน่ๆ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
ขณะที่ทนายอนัญชัยชายเดชนะครับนี่เป็นทนายดังนะฮะทนายอนัญชัยก็โพสต์ข้อความทาง เฟซบุ๊กนะครับ

ที่มีกลุ่มบุคคลพานักข่าวบุกไปหาหลวงปู่แสงยานวโรที่วัดป่าดงสว่างธรรมบ้านดงสว่างตำบลโคกนาโก อำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรกล่าวหาท่านต่างๆนานา
โดยเฉพาะมีการใช้ถ้อยคำพลุสวาส หัวเราะเยาะท่าน ระวังนรกจะกินกระบาลเอา
หลวงปู่ท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นพระป่าสายพระกรรมฐานท่านเป็นโรคอัลไซเมอร์
ทำอะไรกับหลวงปู่ผมรับไม่ได้จริงหากศิษยานุสิตของหลวงปู่แสง
จะดำเนินคดีกับพวกนี้ผมในฐานะผู้ปฏิบัติธรรมสายกรรมฐาน
ยินดีเป็นทนายความให้ครับสาธุหลวงปู่แสง นี่จากทนายอนัญชัยนะฮะ
ค่ะทีนี้ค่ะบรรยากาศที่สำนักสงฆ์ดงสว่างธรรมวันนี้
หลวงปู่แสงท่านไม่อยู่นะคะลูกศิษย์พาไปรักษาอาการอัลไซเมอร์ตั้งแต่เมื่อวาน
หลังจากที่เป็นข่าวว่ามีหมอปลาเข้าไปสื่อเข้าไปเจ้าหน้าที่เข้าไปอะค่ะ
ครับ ล่าสุด ลูกศิษย์พาท่านไปจำวัดที่วัดป่าอรัญญาวิเวกอยู่ที่ตำบลไก่คำอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ
วันนี้คุณจ๋าแจ่มสีลงพื้นที่ไปที่วัดป่าอรัญญาวิเวกนะคะก็ได้ข้อมูลว่าคือมีสสในพื้นที่เจ้าหน้าที่สำนักพุทธมาพูดคุยกับชาวบ้าน
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าจะปกป้องท่านให้ดีที่สุดค่ะ คุณจ๋าแจ่มสีได้คุยกับในแก้วเป็นชาวบ้านในพื้นที่แล้วก็นับถือหลวงปู่แสงด้วยนะคะ
บอกว่าดีใจที่หลวงปู่กลับมาจำวัดที่นี่รู้สึกโกรธหมอปลาที่มาสร้างกระแสให้เรื่องราวมันใหญ่โต
ตัวเองอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เกิดหลวงปู่แสงเองก็อยู่ที่นี่มานาน
จากนั้นก็ย้ายไปอยู่ที่วัดที่จังหวัดยโสธร หลวงปู่แสงไม่เคยมีพฤติกรรมอย่างที่ถูกกล่าวหาแน่นอน
เออ อุ้ยบ่เสียบ่เสียบ่เสีย ส่วนตัวเราเชื่อไหม
ไม่เสียดอก เออ โอ้ยมันน่าเกลียดโพดเกินไป คลิปที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
มันน่าเกลียดเกินไป เออ เขาว่านี่ตำบลไอ้ค่ำนี่หามา
เป็นเด็ดขาดหมอปลามานี่ตายแน่นอน เออสิไปหาสั่งข้าวซื้อ
เจ้าของนั่นอยากได้ข่าวและอยากได้รีวิวอยากไปออกรายการนั่นละ
ออกรายการนี่หาเงินซื้อหมอปลานั่น เอออย่าเว้า เออ โอ้ย
เพิ่นอยู่นี่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังนี่เพิ่นก็มีแต่สร้างซื่อ
เออ โอ้ยมันเสียใจเสียใจ ภายหลังบรรดาลูกศิษย์ของหลวงปู่แสงออกมาปกป้องว่าสิ่งที่หลวงปู่แสงทำในคลิปเกิดจากโรคอัลไซเมอร์อาจจะทำไปโดยไม่รู้ตัว
ไม่ได้มีเจตนาลวนลามแตะเนื้อต้องตัวศรีกาเพียงแต่คิดว่าเป็นลูกเป็นหลานเพราะว่าแก่มากแล้ว
ก็เลยแสดงความเมตตาเอ็นดูกับศรีกาเท่านั้นก็เลยเกิดกระแสตีกลับไปที่หมอปลาอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้น
ว่าจัดฉากหรือเปล่ากลั่นแกล้งหรือเปล่าเนี่ยนะคะหมอปลาชี้แจงค่ะหมอปลาบอกว่า
หมอปลาได้รับเรื่องร้องเรียนจากผู้เสียหายจริง หมอปลายืนยันว่าได้รับเรื่องร้องเรียนจริงๆและผู้เสียหายหลายคนด้วย
ส่งคลิปมาที่เพจหมอปลาช่วยด้วย พอได้รับเรื่องร้องเรียนทางทีมงานหมอปลาและสื่อมวลชนอืม
ก็เลยประสานกับผอสำนักพุทธจังหวัดยะโสธรเพื่อขออนุญาตเข้าตรวจสอบข้อเท็จจริง
หมอปลาก็บอกว่าก็เห็นไหมล่ะเมื่อวานที่เข้าไปก็มีเจ้าหน้าที่ไปด้วย
หมอปลายืนยันว่าหมอปลาไม่ได้จัดฉากค่ะไม่ได้กลั่นแกล้ง
ทำลงไปเพราะต้องการที่จะตรวจสอบเพราะมีเรื่องร้องเรียนมาก็ต้องตรวจสอบให้
แล้วหมอปลาก็ย้ำอีกว่าวันนี้ ก็ยังมีผู้เสียหายอีกหลายคน
ส่งหลักฐานมาว่าหลวงปู่ท่านแตะเนื้อต้องตัวศรีกาจริง
มีทั้งแชทมีทั้งคลิปภาพใหม่หมอปลาบอกแบบนี้นะคะ
แต่สิ่งที่เรื่องมันบานปลายก็เพราะพระสงฆ์ข้างกายของท่าน
พระลูกวัดที่อวดอุตริเองว่าหลวงปู่แสงรักษามะเร็งได้
เพราะเมื่อวานนี้คนที่ให้ข้อมูลเรื่องนี้ก็คือพระข้างกายท่าน
ก็คือตัวท่านไม่ได้พูดนะคะก็บอกว่าจับหน้าอกเป็นมะเร็งเต้านมก็หายอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยมีคนอยากให้ท่านเนี่ยช่วยแตะรักษาโรคให้ ใช่
ปัสสาวะของหลวงปู่ที่เมื่อวานนี้มีพระรูปหนึ่งดื่มให้ดู พระรูปนั้นก็พูดเองว่ารักษาอาการป่วยอะไรต่างๆได้ ใช่
อุจจาระกลายเป็นพระธาตุหรืออะไรแบบนี้ก็คือพระที่อยู่ที่ที่สำนักสงฆ์แห่งนั้นเป็นคนพูด
หมอปลาก็เลยบอกว่าพระทุกรูปที่พูดเรื่องเหล่านี้มันคือการอวดอุตรินะ

ที่ประเด็นมันบานปลายเนี่ยก็เนื่องจากว่าพระที่อยู่ข้างเขาเนี่ย
อุจจาระนี่แหละ หรือร่างกายของหลวงปู่เนี่ย เป็นพระธาตุ
มันบานปลายตรงนี้แต่ข้อเท็จจริงแล้วอะ
ไม่เชื่อก็ลองถามสำนักพุทธได้เลย
เราก็คุยกับท่านก่อนว่าเราได้เคสร้องเรียนมาพฤติกรรมเป็นแบบนี้
ว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงเพื่อให้ชี้แจง
แต่เนี้ยมีคนบอกว่าเฮ้ยหมอปลาจัดฉาก
จัดฉากทำไมถ้าจัดฉากเนี่ยจะมีคนร้องเรียนมาเรื่อยเหรอ
ก็ตามคลิปที่ปรากฏเข้าใจนะ
ที่ประเด็นน่ะมันไปเนี่ย
เพราะบรรดาลูกศิษย์เขาเอง แอบอ้างอุตริกันเอง

ปลาก็ทำหน้าที่คนร้องเรียนมาก็ไปตรวจสอบให้

ท่านอายุเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ย
ควรจะต้องมีการดูแลท่านอย่างถูกวิธีนะ

บรรดาผู้คนใกล้ชิด
จะเป็นคารวาสเป็นพระก็แล้วแต่เนี่ย

จงปัจจัยเงินทองต่างของหลวงปู่ท่าน
ที่ทำบุญสร้างนู่นสร้างนี่สร้างนั้นแล้วอยู่ในบัญชีเนี่ย

ที่เหลือก็คือบรรดาพระลูกวัดต่างที่ไปพูดเรื่องอุจจาระ

อันนี้ก็ต้องแยกไปดำเนินการนะว่า
คุณจะไปบอกอย่างนี้อยู่ตลอดเนี่ยมันจะกลายเป็นความเข้าใจผิดกันหรือเปล่า
ก็อวดอุตริกันไปก็จนทำให้มันไปกระทบหลวงปู่

นี่ฟัง อดีตพระระดับมหาหน่อยนะ อดีตพระไพรวันนะฮะ
พระมหาภัยวันวันนี้คือนายไพรวันวรรณบุตร
นี่ โพสต์เลยแล้วก็ไลฟ์ด้วยบอกกรณีหลวงปู่แสงนะฮะ
แต่พอทราบว่าท่านเป็นพระชราภาพ แล้วก็มีความจำเลอะเลือนแล้ว
ผมสงสารท่านนะครับหมายถึงที่คุณไพรวัลเขาบอกนะ
บอกผมสงสารท่านนะครับและคำถามคือทำไมลูกศิษย์ทั้งที่เป็นพระและคารวาส
ยังปล่อยให้หลวงปู่รับแขกรับญาติโยมไปเรื่อย
แทนที่จะปล่อยให้ท่านได้อยู่ภาวนาอย่างเงียบสงบของท่านแบบที่ควรจะเป็น
นายไพรวัลเนี่ยยังตั้งคำถามว่าพระชราภาพแถมความจำไม่ดีแล้ว
ต้องมีคนที่คอยอุปถากพยาบาลอย่างใกล้ชิดไม่ใช่หรือ
ทำไมลูกศิษย์ที่ดูแลท่านอยู่ถึงปล่อยให้ท่านทำสิ่งที่ไม่เหมาะสม
อย่างเช่นพาศรีกาเนี่ยมาใกล้ท่านแล้วท่านก็ไปแตะเนื้อต้องตัวไปโดนตัวศรีกาอย่างนี้
ก็เลยถูกเนี่ยเขาตั้งข้อสังเกตอะไรพวกนี้นะฮะ
อาจารย์คุณเป็นแบบนี้ แต่ทำไมคุณยังปล่อยให้หลวงปู่
รับแขกหรือรับศรัทธาญาติโยมอย่างเหมือนกับเป็นพระปกติ
ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่หลวงปู่ท่านเริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆแปลกๆที่ว่าคือ
เริ่มมีการถูกเนื้อต้องตัวศรีกามีการล้วงการจับตั้งแต่เมื่อไหร่
ถ้าไม่ใช่หนึ่งครั้ง ถ้าไม่ใช่หนึ่งครั้งนะครับ
ถ้าไม่ใช่หนึ่งครั้งคำถามคือทำไมลูกศิษย์ถึงยังปล่อยให้หลวงปู่ทำอย่างนั้น
ทำไมทำไมลูกศิษย์ถึงยังปล่อยให้หลวงปู่ท่านทำอย่างนั้นทั้ง
ที่คุณก็รู้ว่าการที่ท่านทำอย่างนั้นท่านทำเพราะท่านไม่มีสติรู้ตัว
ทำไมถึงยังปล่อยให้ท่านทำอันนี้เป็นเรื่องซีเรียสนะครับ
นี่ฮะทางคุณไพรวัลเขายังบอกนะครับบอกว่าพระเกจิหลายรูปเนี่ย
ที่ผ่านมาเคยเสียหายเพราะลูกศิษย์เยอะนะฮะ เพราะอย่างนี้เลยนะ
ไพรวัลเขาบอกนะฮะคุณไพรวัลบอกหลายกรณีเนี่ยลูกศิษย์เอาอาจารย์มาขาย
บางแห่งเนี่ยถึงขั้นเคยกั้นตู้กระจกโชว์ เหมือนกับอะไรก็ไม่รู้น่าเวทนามาก
เอาครูบาอาจารย์มาทำเรื่องเปลือเปื้อนกันเอามาแอบอ้างหวังลาบสักการะเงินทอง
มันไม่ถูกต้องอยากจะฝากไว้ด้วยความปรารถนาดีนับถือผิดเรื่องศรัทธาผิดที่
เท่ากับทำร้ายครูบาอาจารย์ แล้วก็ยังได้ตั้งข้อสังเกตด้วยนะฮะนี่ฮะ
คุณไพรวัลเขาตั้งข้อสังเกตนะครับว่าไอ้คลิปที่ว่าหญิงสาวมาแฉอะไรกันเนี่ย
บอกว่าหลวงปู่ไปลวนลามศรีกาเนี่ยมันตั้งใจแอบถ่ายอย่างชัดเจนหรือเปล่า
คนที่ถ่ายคลิปเนี่ยควรจะออกมาชี้แจงแล้วก็ออกมายืนยันนะคือแล้วก็ที่ออกมาพูด
เนี่ยเขาบอกเขาไม่ได้ปกป้องพระที่ทำตัวไม่ดีนะแต่อยากฝากถึงการตรวจสอบ
รู้ว่ามีความตั้งใจดีที่จะตรวจสอบแต่ก็ควรจะสงวนท่าทีให้ดีด้วย
ผมไม่ได้ออกมาพูดเพื่อจะปกป้องพระที่ทำตัวไม่ดีแต่ว่า แต่ว่าในในมุมนึงเนี่ย
ในมุมหนึ่งเนี่ยเราต้องอย่าลืมนึกถึงท่าทีหรือกระบวนการในการจัดการ นะครับ
ทางโลกมีกฎหมาย ทางพระมีวินัย ต้องให้มันไปควบคู่กันและผมว่า มันจะดี
ผมว่าหลายครั้งเนี่ยกระบวนการน่ะดีแล้วครับหมายถึงว่าเรามีความมุ่งมั่นความตั้งใจ
เอาอันไหนไม่ดีเราอยากจัดการไม่มีใครจัดการสักทีพระอรัชชีพระไม่ดี
เราอยากจัดการใช่ครับ ความตั้งใจอะดีแล้วแต่ผมอยากฝากเรื่องกระบวนการนิดนึงว่า
เวลาจะเข้าไปทำเรื่องเรื่องเหล่านั้นน่ะโดยเฉพาะเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับศาสนาเนี่ย
สงวนท่าทีนิดนึงผมว่าจะงามครับสงวนท่าทีนิดนึง ผมว่าจะงาม
ยกเว้นเคสที่มันที่มันชัดเจนที่มันที่มันชัดๆเจนๆเลยแบบเนี้ย
พระอยู่ในกุฏิกับศรีกากำลังจะมีเพศสัมพันธ์กันหรืออะไรกัน
บางทีมันต้องบุกเข้าไปมันต้องชาร์จอะไร ขอให้ดูเป็นเคสเคสไปกรณีไป
แต่ต้องไม่ใช่เค้กกรณีแบบพระแก่ที่ท่านนั่งอยู่ท่านเป็นอัลไซเมอร์
ท่านพูดไม่รู้เรื่องคุณก็ยังไปกระโชคโคกฮากใส่ท่าน
จะไปบังคับให้ท่านพูดท่านตอบทั้งทั้งที่ ทั้งทั้งที่ท่านไม่มีสติความรู้ตัว
ก็ทางคุณไพวันน่าจะหมายถึงคนที่ บุกไปถึงหลวงปู่แสงเมื่อวานนะนะ
หลายคนที่ใช้ท่าทีอะไรต่างนานาออกมานะครับ
แล้วก็ยังได้โพสต์นะครับถึงเรื่องของผู้หญิงที่ขึ้นไปนั่งบนตั่งของหลวงปู่แสงนะที่โพสต์นี่ฮะบอกว่าโอ้โหนี่สามัญสำนึกมันอยู่ตรงไหน
รู้ตัวว่าเป็นผู้หญิงเป็นคนพุทธขึ้นไปนั่งบนตั่งที่พระนั่งให้พระแตะเนื้อต้องตัวทำไมอะไรประมาณอย่างนั้นนะฮะ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะทีมข่าวของเรากลับไปที่สำนักสงฆ์ดงสว่างธรรมที่ยโสธรนะคะ
ไปสอบถามข้อมูลจากพระครูบามนพระในสำนักสงฆ์ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่แสง
ครูบามนบอกว่าคือวัดแห่งนี้ยังไม่ได้จดทะเบียนเป็นวัดนะคะเป็นเพียงที่พักสงฆ์มีพระยี่สิบเอ็ดรูปมีฐานะเท่ากันคือเป็นพระลูกวัด
ยกย่องหลวงปู่แสงค่ะว่าเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดและให้ความศรัทธาเคารพนับถือ ทีเนี้ยค่ะพอถามว่าหลวงปู่แสงท่านสนิทกับใครมากที่สุด
พระครูบามนบอกว่าหลวงปู่แสงไม่ได้สนิทกับใครท่านให้ความรักเมตตากับพระทุกรูปเท่าๆกัน ครับ เว้าเพื่อนใกล้ชิดก็ใกล้ชิดเกือบทุกองค์อยู่เด้เพิ่นให้เสมอภาคเลยนะเพิ่นบ่มีคนใดพิเศษนะ เพิ่นให้ซ้ำกันเลย บ่ได้ว่ากูพาอุปถากมึงพาอุปถากแต่ว่าเพิ่นให้อุปถากเบิดนะ
ส่วนกิจวัตรของหลวงปู่แสงค่อนข้างเรียบง่ายค่ะหลวงปู่จะตื่นนอนประมาณตีห้าทำวัดเช้าทุกครั้งที่เป็นวันสำคัญคือสุขภาพท่านไม่ค่อยดีก็ไม่สามารถทำได้ทุกวันนะคะ
หลังจากนั้นพระลูกวัดจัดเตรียมน้ำที่ต้มจากเตาถ่านเพื่ออาบน้ำถูสบู่ให้ท่าน
นี่นะคะท่านขยับร่างกายก็ลำบากแล้วอะค่ะตอนนี้ครับพอเจ็ดโมงเช้าหลวงปู่ฉันอาหารเช้า
บ่ายโมงหลวงปู่จะเริ่มรับแขก มีลูกศิษย์ลูกหามากราบไหว้ตลอดทั้งวันประเด็นตรงนี้แหละที่ลูกศิษย์ลูกหาก็เป็นห่วงท่านเหมือนกัน ท่านอายุเยอะแล้วท่านก็ต้องรับแขกเขาใช้คำนี้เนาะเนี่ย อืม ครับ
ก็รับกิจนิมนต์รับ ญาติโยม อ่า อ๋อ ครูบามนบอกว่ารับแขก ทั้งวันน่ะตั้งแต่บ่ายโมงค่ะพี่อุ๋ย หลังจากนั้นท่านก็นั่งสมาธิสวดมนต์ทำวัดช่วงเย็นพอเสร็จแล้วเนี่ยลูกศิษย์ก็จะอาบน้ำให้ตอนห้าโมงครึ่งนะคะเข้านอนทุ่มหนึ่งแต่ประเด็นเรื่องของการรับกิจนิมนต์รับศรัทธาของญาติโยมเนี่ยหลายคนก็เลยเป็นห่วงท่านมาก ดโอ้เหรอ อืม้วยความที่ท่านอายุเยอะแล้วป่วยด้วยเนี่ย ครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณ
ผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปเนี่ยนะฮะ เราก็เลยไปสำรวจโครงสร้างพระอุปถากแล้วก็ยังได้เดินสำรวจรอบพื้นที่สำนักสงฆ์ด้วยนะครับท่านผู้
สำนักสงฆ์วัดป่าดงสว่างธรรมที่ยะโสธร ตรงนี้คือ จุดที่เขาใช้เป็นโรงงานแปรรูปไม้นะฮะนี่ฮะ
ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นข้อสังเกตว่าเอ้าแล้วไม้เหล่านี้เนี่ย มันมาจากไหน
ลักลอบตัดมาจากไม้ในพื้นที่ป่าสงวนที่ตั้งสำนักส่งหรือเปล่า
เพราะสำนักสงฆ์ตรงนี้เนี่ยอยู่ในพื้นที่ป่าสงวน
ถ้าลักลอบตัดมามันจะเป็นไม้ห่วงห้ามนะ
พระครูบามนเนี่ยนะฮะ บอกกับเราว่ากองไม้แปรรูปที่เห็นเป็นไม้ที่ญาติโยมนำมาถวายวัดนะครับ
เพื่อใช้สร้างกุฏิใช้สร้างสิ่งก่อสร้างต่างในวัด
ตั้งแต่มาจำพรรษาที่สำนักสงฆ์ที่นี่เนี่ยมาอยู่ได้สองปี
ยืนยันว่าที่นี่ไม่เคยมีการตัดไม้จากป่าสงวนนะครับ
แล้วพื้นที่ที่สร้างตรงนี้ได้ตัดต้นไม้ทิ้งไหม ไม่ได้ตัดอ๋อเป็นพื้นที่โล่งอยู่แล้ว บ่เลย เออ

เขามาให้เขาว่าไปเบิ้งต้นต่อนะเขาสงสัย อ๋อ ก็ไปเบิ้งตัวเอาเนาะแม่นบ่ล่ะ เห็นว่า
ในวัดไม่มีตอเลยหลวงพี่จะบอกแบบนี้
ก็ที่ใกล้ประตูทางออกของวัดนะครับ

ไปเจอนะฮะ ลักษณะเป็นบันไดสี่ทิศนะครับทิศตะวันออกเป็นรูปปั้นนกหัสดีลิง
อยู่ตรงทางขึ้นบันไดส่วนบันไดทางทิศใต้เป็นรูปปั้นพญานาคทิศเหนือกับทิศตะวันตก
เป็นรูปปั้นช้างอยู่ริมสองฝั่งทางขึ้นบันได ที่บริเวณใจกลางเจดีจะมีเชิงตะกอนนะฮะ
เป็นเชิงตะกอนที่ยังสร้างไม่เสร็จเราก็ถามพระครูบามนว่าเออมันคืออะไร
อ่าท่านบอกว่านี่คือเมนเผาศพของเจ้าขุนมูลนาย
และสำหรับตั้งสรีระสังขารของหลวงปู่แสง

เพื่อเฮ็ดไว้นะ อืม ต้องสร้างล่วงหน้าไว้ก่อน แล้ว
เดี๋ยวเขาห่มแนวมันแดดร้อน คนอื่นเผาต่อไหมครับหรือว่า
บ่แล้วแต่เผาเผาแต่เพิ่นน่ะเนาะ ท่านผู้ชมครับ
วันนี้เนี่ยมีลูกศิษย์ของหลวงปู่แสง
มาที่สำนักสงฆ์วัดป่าดงสว่างธรรมนะฮะ นี่ฮะ
เขาเป็นอดีตนายกเทศมนตรีนะครับชื่อนายวิจิตรทองแก้ว
เขาเรียกกันว่าครูหำอันนี้ชาวบ้านในพื้นที่เขาเรียกนะฮะ
ซึ่งครูหำเนี่ยบอกว่าเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่แสง
โอ้โหตั้งแต่นู้นปีสองห้าสามห้าจะมากราบไหว้หลวงปู่เกือบทุกวันนะ
เวลาทำบุญกับหลวงปู่ก็จะถวายปัจจัยครั้งละ สองถึงสามพัน บาท
แล้วก็บอกว่าหลวงปู่แสงท่านเริ่มอาภาษณ์ลุกเดินไม่ได้
ตั้งแต่ปีสี่สิบนะ ตั้งแต่สองห้าสี่ศูนย์ต้องมีคนคอยประคองตลอด
เวลาตื่นมาทุกเช้าเนี่ยลูกศิษย์จะอุ้มมามานั่งตรงอาศนะ
พอช่วงสักเย็นหากท่านบอกเหนื่อยก็จะพาเข้ากุฏิไปจำวัด
มีคลิปที่ผู้หญิงบอกเสียหายนะถูกท่านมาแตะเนื้อต้องตัวลวนลามเนี่ย ทางนายวิจิตรเนี่ยบอกว่ายืนยันว่ารู้จักหลวงปู่แสงดี
ปัจจุบันท่านอายุเกือบร้อยปี คือท่านไม่มีแล้วล่ะไอ้แบบอารมณ์ทางเพศอะไรประมาณอย่างนั้นอะ
ไม่มีทางแบบลวนลามอะไรทางเพศเนี่ยขอยืนยันล้านเปอร์เซ็นต์
ขนาดตัวของคุณวิจิตเองบอกนี่ผมอายุนี่หกสิบห้าแล้วนะ ผมยังไม่มีเลยนะ อืม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันผิดที่ตัวผู้หญิงคนนั้นมากกว่าเข้าไปใกล้พระทำไม
โอ้ยผมมันก็หมดแล้วอย่าไปพูดเลยถึงถึงหลวงปู่ร้อยปีน่ะ เออแต่ผมก็ยังไม่สนใจแล้วไม่สนใจกับใครแล้ว
หลังทราบข่าวนี้เป็นห่วง ตกใจครับ ตกใจว่าคนทุกวันนี้ทำไมมันเป็นแบบนี้
หมายถึงใครครับ หมายถึงคนที่เข้ามากราบหลวงปู่นั่นแหละ
ทีนี้ขอพูดประเด็นต่อเนื่องที่พี่อุ๋ยเล่าไว้ก็คือครูหำท่านนี้นะคะ
นายวิจิตทองแก้วอดีตนายกเทศมนตรีอะค่ะเพราะว่าเป็นคนเปิดประเด็นเรื่องของทรัพย์สิน
เงินห้าสิบเจ็ดล้านบาท ในบัญชีของหลวงปู่แสง คือครูหำบอกว่าแล้วใครดูแลเงินตรงนี้อะ โอ้โห เหรอฮะ
ท่านป่วยเป็นอัลไซเมอร์แล้วใครดูแลเงินตรงนี้ให้ท่าน โอ้นี่น่าคิดมากนะฮะ
ครูหำบอกว่าครูหำเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่แสงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครับ
มากราบทุกวันถวายปัจจัยครั้งละสองสามพันบาท อืม
เรื่องเงินของวัดที่ญาติโยมมาถวายคาดว่าต่อวัน หลักหมื่นหลักแสนนะคะ
ต่อวันนะคะซึ่งก็จะมีพระอุปถักษ์และลูกศิษย์คนใกล้ชิด
คอยนำเงินใส่กระเป๋าให้ แต่แล้วใครเอาไปฝากธนาคารให้ท่านล่ะ เออ
ใครดูแลเงินตรงนี้ให้ท่านล่ะ ครับ
ปีที่แล้วหลวงปู่แสงไปทำธุรกรรมที่ธนาคารในตัวเมืองยะโสธรครูหำก็ไปด้วย
หลวงปู่แสงเปิดบัญชีธนาคารให้ดูมีเงินในบัญชีประมาณห้าสิบเจ็ดล้านบาท อืม
ถ้าต้องใช้เงินมาเพื่อปลูกสร้างสิ่งต่างของวัดหรือนำเงินไปบริจาค
ไปทำอะไรเนี่ยหลวงปู่ท่านจะเป็นคนอนุมัติเอง แต่ ครับ
ท่านป่วยแบบนี้ก็เลยเกิดคำถามไงคะว่าใครดูแลเงินตรงนี้ให้ท่าน
รู้แต่ว่าพาท่านไปฝากครั้งหนึ่งฝากที่ยะโสธร ตอนที่ย้ายมาจาก
ตอนที่ย้ายมาจากอำเภอเชียงดาว มีเงินอยู่ห้าสิบเจ็ดล้าน เห็นอยู่เห็น ลูกสาว
ลูกรักลูกลูกสาวคนผมเป็นผู้จัดการอยู่บริษัทโอ้อยู่อยู่ธนาคาร
ปีที่แล้วนี่มั้ง ห้าสิบกว่าล้าน ท่านก็ไปไปนั่งอยู่ที่นั่นแหละ ใครนะ คือท่านก็ไปเองด้วยตัวเอง ทราบไหมว่าท่านมีเงินห้าสิบเจ็ดล้าน
ท่านก็บอกว่านี่แหละมีมีเท่านี้แหละวิกฤตท่านว่าเออ แล้วท่านรู้ ก็ก็บ่ฮู้จักว่าแล้วเท่าที่ใส่เงินเป็นแล้วบ่เป็นซ้ำเท่าเท่ามีแต่เก็บเก็บเก็บลูกศิษย์ลูกหาเอาให้จังซี่เท่าก็เก็บใส่กระเป๋า อืม ทีมข่าวของเราก็เลยไปถามต่อนะคะว่าเออเรื่องตรงเนี้ย
ใครจะดูแล นี่ครูหำบอกว่าปีที่แล้วใช่ไหม ค่ะ

ใช่ค่ะทีนี้พระครูบามนก็เล่าให้ฟังนะคะว่าเวลาญาติโยมลูกศิษย์นำเงินบริจาคเนี่ย

หลวงปู่แสงท่านจะดูแลเงินเองทั้งหมดท่านไม่อนุญาตให้พระรูปอื่นมายุ่งเลย
พอรวมเงินได้แต่ละครั้งก็จะติดต่อลูกศิษย์คนหนึ่งที่ชื่อว่าโต้ง

โต้งเนี่ยเป็นผู้จัดการธนาคารเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานี
ก็จะมารับหลวงปู่แสงไปฝากเงินด้วยตัวเอง
บัญชีเงินฝากของท่านคือบัญชีเดียวกับที่ญาติโยมโอนเงินมาบริจาคแล้วค่ะมีบัญชีเดียวค่ะ

ถ้าต้องเบิกเงินมาใช้การก่อสร้างหรือไปบริจาคอะไรท่านก็จะติดต่อให้ลูกศิษย์มารับแล้วก็ไปถอนเงินเอง
พวกลูกศิษย์เพิ่นเด้ อั่น ผู้จัดการนี่
เป็นผู้จัดการ อืม อ่า

ก็เอาปู่ไปแต่ว่าส่วนมาก
หลวงปู่บ่เคยอันนี้นะแต่เบิกมีแต่เงินเพิ่นก็เข้าให้เพิ่นเสมอเนาะ เงินสดเพิ่นก็มีเนาะ
อ่าทีนี้ลูกศิษย์ที่ชื่อโต้งที่เป็นผู้จัดการธนาคารที่จะดูแลพาท่านไปธนาคารเนี่ยค่ะ
เราก็พยายามติดต่อไปเพื่อสอบถามนะคะแต่เขาไม่รับสายเลยนะคะอืม
ก็เลยได้ข้อมูลมาเบื้องต้นเพียงเท่านี้ค่ะ ครูหำบอกว่า
ญาติโยมที่มากราบมาไหว้หลวงปู่แสงเนี่ยคาดว่าต่อวันเนี่ย
คือปัจจัยที่ถวายท่านทำบุญกับท่านเนี่ยหลักหมื่นหลักแสน ต่อวันใช่ค่ะ
มันก็เลยเกิดคำถามขึ้นในใจว่า แล้วถ้าท่านออกมา
เจอญาติโยมไม่ไหว แล้วยังไงอะ นี่หรือเปล่า
มันเป็นเหตุผลที่ไม่ให้ท่านพักหรือท่านไปรักษา
สุขภาพร่างกายให้ท่านแข็งแรงแล้วก็สมวัยที่เกือบร้อยปีของท่านหรือเปล่า
คุณผู้ชมส่งข้อความมาถามตรงเลยว่า หวังประโยชน์จากท่านหรือเปล่า
นี่ไง หวังผลประโยชน์จากหลวงปู่ท่านหรือเปล่า
โอ้โหนี่บัญชีนี้ห้าสิบกว่าล้านนะฮะปีที่แล้วนะ
ท่านผู้ชมครับหลวงปู่แสงนะครับหลวงปู่แสงจันดะโชโตนะฮะ
หรือว่าหลวงปู่แสงยานวโรเนี่ย ท่าน มีความหมายของฉายาจันทโชโตเนี่ย
ความหมายก็คือผู้ที่รุ่งเรืองนะครับประวัติของท่านนะฮะ
เดิมท่านชื่อในแสงดีหอม เกิดที่อำเภอฟ้าหยาดจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
วันที่เกิดเนี่ยคือวันที่หนึ่งกันยายนปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ปัจจุบันอายุเก้าสิบหกปี
ท่านเริ่มอุปสมบท อุปสมบทเมื่อหนึ่งมิถุนายนนะครับ
พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบที่วัดศรีจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
แล้วก็บวชเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันเลยนะฮะจนถึงปัจจุบันเลย
หลวงปู่แสงท่านเป็นพระวัดป่าสายหลวงปู่มั่นนะครับ
วัดป่าบ้านหนองผือจังหวัดสกลนครเป็นที่ทราบกันว่าพระสายวัดป่า
เน้นการฝึกกรรมฐาน ควบคู่กับการรักษาวินัยอย่างเคร่งครัด
หลวงปู่แสงท่านเริ่มศึกษาหลักธรรมกับหลวงปู่มั่น
แล้วก็ออกทุดงทั้งในประเทศไทยไปฝั่งสปลาวด้วยไปถึงเมียนมาด้วย
แล้วท่านก็ศึกษากับหลวงปู่คำดีประพาโสวัดถ้ำผาปู่ที่จังหวัดเลยด้วย
ในช่วงปี สองสี่เก้าสี่ ถึง สองสี่เก้าหก นะครับ
หลังจากนั้นหลวงปู่แสงท่านไปศึกษาหลักธรรมกับพระเกจิชื่อดังอีกหลายท่าน
เช่นพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรวัดป่าอุดมสมพรที่สกลนคร
แล้วก็ร่วมสร้างวัดถ้ำขามขึ้นมานะฮะในปี สองสี่เก้า
ท่านยังไปศึกษาธรรมะกับหลวงปู่เทศเทศรังศรีวัดหินหมากเป้งที่จังหวัดหนองคายด้วยนะครับ
มีหลวงปู่ขาวอนาลโยด้วยนะครับที่วัดถ้ำกลองเพลที่จังหวัดอุดรธานี
หลวงปู่แหวนสุจินโนวัดดอยแม่ปังที่จังหวัดเชียงใหม่
หลวงปู่ชอบด้วยนะครับที่วัดป่าสัมมานุสรจังหวัดเลย
และหลวงปู่เหรียญที่วัดอรันบรรพฤษจังหวัดหนองคาย
หลวงปู่แสงท่านทุดงและจำพรรษาที่วัดหลายแห่ง
ก่อนที่ปัจจุบันนะครับเมื่อท่านอายุมากขึ้น
ท่านก็มาจำพรรษาอยู่ที่สำนักสงฆ์วัดป่าดงสว่างธรรม
ที่บ้านดงสว่างตำบลโคกนาโกอำเภอป่าติ้วจังหวัดยะโสธร
แต่ตามรายงานวันนี้ก็คือลูกศิษย์ลูกหาญาติญาติเนี่ยรับท่านไปรักษาอาการอาภาษณ์ที่วัดอื่นแล้ว